คุณผู้ชมคะมาติดตามอีกหนึ่งคดีที่ตามกันมาต่อเนื่อง
ก็คือคดีของครูจอมทรัพย์นั่นเองนะคะ
ที่มีการรื้อฟื้นคดีแล้วก็สืบพยานใช้เวลาเนี่ยแปด เก้า สิบ กุมภาพันธ์ สาม วัน
เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งทางด้านครูจอมทรัพย์ก็ได้นำพยานหลักฐาน
ที่ชี้ให้เห็นว่ารถหมายเลขทะเบียนบใบไม้คอควายห้าหกสกลนครเนี่ย
ไม่ใช่รถคันที่เกิดเหตุ
แล้วนอกจากนั้นค่ะทางฝ่ายตำรวจเองเนี่ยนะคะ
ก็นำพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าการรื้อฟื้นคดีนี้
มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับผู้ที่มีขบวนการรับจ้างแล้วก็รับผิดแทนค่ะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานค่ะ
การสืบพยานเพื่อขอรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตร
อดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนคร
ที่ถูกสารดีกาพิพากษาจำคุกสามปีสองเดือน
ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

พยานหลักฐานใหม่ที่นำไปสู่การนัดสืบพยาน
เพื่อขอรื้อฟื้นคดีอาญาในคดีนี้

ผู้ที่อ้างตัวเป็นคนขับรถชนผู้อื่นเสียชีวิตตัวจริง
และยังแสดงตัวเป็นเจ้าของรถยนต์
ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร

กระทรวงยุติธรรมยื่นบัญชีรายชื่อพยานที่จะเบิกความรวมเก้าปาก
จอมทรัพย์เบิกความต่อสารยืนยันว่า
ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร

ส่วนรอยครูดที่อยู่ด้านหน้าซ้ายของตัวรถ
นายทักษิณไขศรีดาให้การต่อสารว่า
เป็นรอยที่เกิดจากการที่สามีของนางจอมทรัพย์
ขับรถมาเฉียวชนลวดหนามที่บ้าน
พยานหลักฐานสำคัญที่ถูกนำมาใช้เป็นข้อต่อสู้
ในการสืบพยานของฝ่ายนางจอมทรัพย์ในครั้งนี้
คือผลการตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์
การตรวจสภาพรถและป้ายทะเบียนของรถยนต์กระบะ
เป็นของนางจอมทรัพย์และถูกระบุว่าเป็นรถคันที่ก่อเหตุ
ซึ่งมีการพบสีจากป้ายทะเบียนรถ
ติดที่โครงรถจักรยานของผู้เสียชีวิต
โดยไม่พบร่องรอยการเฉียวชนหนัก
ฝ่ายของผู้ร้องมีการเบิกความเอกสาร
ผลการตรวจสอบผู้เชี่ยวชาญที่สอดคล้องกัน
คือกรมการขนส่งทางบกและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ที่ยืนยันว่าป้ายทะเบียนที่ติดกับรถของนางจอมทรัพย์
เป็นป้ายทะเบียนเดิมโดยไม่ได้มีการเปลี่ยน

ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญบริษัทโตโยต้า
ยืนยันผลตรวจสอบความหนาแน่นสีของตัวถังถึงกันชนด้านหน้า
ไม่เกินค่ามาตรฐานของโรงงาน
แต่ไม่สามารถลงความเห็นได้ว่ามีการเฉียวชนมาก่อนหรือไม่
แม้การสืบพยานฝ่ายผู้ร้องในครั้งนี้

และไม่มีปรากฏแม้แต่ในบัญชีรายชื่อพยาน
ซึ่งนายพงศาราตรีทนายฝ่ายผู้ร้อง
ชี้แจงว่าสิ่งสำคัญในการต่อสู้คดีนี้
คือการพิสูจน์ว่ารถยนต์ทะเบียนบ่อใบไม้คอควาย
สกลนครที่เคยเป็นของนางจอมทรัพย์
ไม่ใช่รถคันที่ไปก่อเหตุชนคนตาย
ก็เพียงพอที่จะยืนยันได้ว่านางจอมทรัพย์

ขณะเดียวกันได้มีการเบิกความนางทัศนีหานพยักษ์

ประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ซึ่งยืนยันตรงกันว่าเห็นคนที่ขับรถชน
และลงมาดูก่อนขับหลบหนีไปเป็นผู้ชาย

เห็นทะเบียนรถคันก่อเหตุเพียงแค่
อักษรตัวแรกและตัวเลขห้าหกเท่านั้น เห็นเป็นทะเบียนเป็นห้าหกค่ะจะไปซื้อหวยก็เลย จำได้ ค่ะห้าหก ตัวอักษรนั้นเป็นบอไม้ตัวตัวแรกนะคะแต่ตัวต่อไปนะมันไม่ไม่ชัดแต่ว่าจะเป็นต่อเต่าหรือว่าดอเด็กเนี่ยมันไม่ชัดค่ะมันมองไม่เห็นชัดเลยเพราะมันอยู่ไกล สิบเมตร จังหวัดห้าหก ห้าหก ตัวอักษร นี้มันยิ่งตัวเล็กจะเป็นสกลนคร
ขณะที่การสืบปากคำพยานฝ่ายผู้คัดค้าน

และพยานเอกสารอีก ยี่สิบแปด รายการ
โดยมุ่งเน้นการต่อสู้ไปที่อีกด้านหนึ่ง
ด้วยการหักล้างความน่าเชื่อถือของพยานหลักฐานใหม่ฝ่ายผู้ร้อง
ที่ใช้ในการขอรื้อฟื้นคดีนี้
และการพิสูจน์ว่าการรื้อฟื้นคดีของนางจอมทรัพย์
มีความเชื่อมโยงกับขบวนการรับจ้างรับผิดแทน
โดยมีการเบิกตัวพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการครอบครอง
รถยนต์ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกมุกดาหาร
แสดงให้เห็นถึงเส้นทางการครอบครองรถยนต์คันดังกล่าว

รถไม่ได้อยู่ในความครอบครองของนายสับวาปี
แต่อยู่ในการครอบครองของนายอุบลชัยบัน
ก่อนที่จะขายซากให้กับคนซื้อของเก่า
จึงเป็นไปไม่ได้ที่นายศัพท์จะขับรถไปชนคนตาย

นอกจากนี้มีการเบิกความพยานพนักงานสอบสวน
ที่นายสุริยานวลเจริญเพื่อนสนิทของนางจอมทรัพย์
เคยนำตัวนายสับวาปีและนายเสิร์ชรูปสะอาด
ไปยืนยันว่าเป็นผู้ที่ขับรถชนคนตายตัวจริงมาขึ้นเบิกความ
โดยมีพันธุ์ตำรวจโทจิตศรีโยหะ มุกดาธนพงศ์
อดีตสวจังหวัดมุกดาหารที่ขึ้นเบิกความยืนยันว่า
ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายสุริยานวลเจริญ
เคยไปปรึกษาเรื่องคดีของนางจอมทรัพย์
และอ้างว่านายสับวาปีคือคนที่ขับรถชนตัวจริง
แต่ภายหลังนายศัพท์ได้ยอมรับกับพันตำรวจโทจิต
ว่าได้รับการว่าจ้างจากนายสุริยาเป็นเงินสี่แสนบาท
ให้รับผิดแทนและต่อมาได้เปลี่ยนใจเพราะกลัวความผิด
ขณะที่พยานปากสำคัญที่ยืนยันว่ามีความพยายามที่จะหาคนรับผิดแทนนางจอมทรัพย์ คือนายเสิร์ชรูปสะอาดย
รับว่าเคยได้รับการติดต่อจากนายสุริยาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้รับผิดแทนในคดีขับรถชนคนตาย
โดยเสนอเงินให้ สองแสน บาท ตอนนั้นครูอ๋องพูดถึงครูจอมทรัพย์ไหม พูดประมาณ พูดถึงครับ เขาครูอ๋องเขาบอกว่าเพื่อนเขา เขาเรียนด้วยกัน เขาจบโรงเรียนเดียวกันเขาบอกนะเขาว่าเป็นเพื่อนกัน พูดว่าอะไรฮะ แล้วยังไงฮะ ทำไมอยู่ๆถึงพูดถึงครูจอมทรัพย์ครับ เขาว่าครู
จอมทรัพย์ไปขับรถชนคนตายอยู่ที่เรนู
เขาบอกอย่างนี้ที่มาฮอดเมืองนครพนมเนี่ยนะ ให้รับผิดแทน ผิดแทนนายศัพท์ครับ แต่ให้รับผิดแทน ผิดแทนใครขออีกครั้งนึง
หลังจากนี้องค์คณะผู้พิพากษาจะทำความเห็น
แล้วรวบรวมถ้อยคำสำนวนทั้งหมดของคดีนี้
ส่งให้สารดีกาพิจารณาเพื่อพิพากษาต่อไป
ซึ่งเมื่อสารดีกาพิพากษาอย่างหนึ่งอย่างใด
ไม่ว่าจะยกคำร้องหรือยกคำพิพากษาเดิม
แล้วพิพากษาว่าผู้ร้องคือนางจอมทรัพย์ไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดก็ตาม
ก็ถือว่าคดีนี้ได้ถึงที่สุด
และไม่สามารถที่จะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้อีก
ขณะที่พลตำรวจตรีธนาศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่กล่าวว่า
ไม่ว่าผลการพิจารณาของศาลจะมีความเห็นเช่นไร
แต่ทั้งตำรวจและกระทรวงยุติธรรมได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุด

และคำเบิกความของพยานทั้งสองฝ่าย
ถือเป็นประโยชน์กับการดำเนินคดี
กับกลุ่มขบวนการรับจ้างรับผิดแทนในอนาคต
ดารินโหธนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน